โอ้โหทำยังไงล่ะคลั่งขนาดนี้สุดท้ายสลบเหมือกแบบนี้เพราะอะไรชาวบ้านเขาต้องระงับเหตุนะฮะสุดท้ายตัวเขาเองโดน
รุมประชาธรรมสภาพเป็นแบบนี้ไปดูเลยฮะ
เต้ยเป็นยังวะเต้ย หาหมอไปหลับปะ ไปปะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพาน้องไปหาหมอนะ ขึ้นรถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว

ขาหลุดขาหลุด ตะคบเขาให้หลุด

ไอ้ที่บอกพาไปหาหมอนี่ไม่ใช่คนก่อเหตุนะ
ไม่รอตำรวจเขาก่อนล่ะรอไม่ได้
เพราะเขาคลั่งเขาแทงไปหลายคนแล้วนะถ้าชาวบ้านไม่ทำแบบนี้
อาจจะมีคนเจ็บมากกว่านี้และอาจจะมีคนตายก็ได้เพราะว่าระหว่างที่เขาก่อเหตุ
ชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจแล้วแต่ตำรวจยังไม่มา แต่ผู้ก่อเหตุยังคงคุ้มคลั่งอยู่ ค่ะ
ยังไล่แทงชาวบ้านอยู่สุดท้ายมันเลยเป็นแบบนี้ โอ้โห
เป็นภาพที่โดนลุมประชาธรรมจนสลบแบบนี้แหละครับ เออ สลบเหมือดเลย
ลบไปเลยนะฮะนี่ฮะชาวบ้านที่อำเภอกระนวลที่ขอนแก่นต้องช่วยกัน
รุมจับตัวนายถนอมไขกัณหาอายุสี่สิบห้าปีเสพยาจนคลั่ง
เอามีดไล่แทงชาวบ้านนะฮะสุดท้ายไปอยู่ในอู่อู่
ช่างโก้การเกษตรแล้วก็อู่วันลบออโต้โซวิท
ทำร้ายชาวบ้านบาดเจ็บไปสี่ชาวบ้านทำยังไงดี
ต้องไล่จับต้องระงับเหตุให้ได้สุดท้ายนะ
นายถนอมก็สภาพแบบนี้สลบ
แบบนี้เลยฮะนะฮะเพราะว่าไม่อยากจะให้ไปทำร้ายใครต่อแล้ว
สุดท้ายสลบคาที่ตรวจสอบคือตัวเขาเองมีการพกย่ามถุงปุ๋ยมา
ในถุงปูดมีมีดปลายแหลมมีมีดทำครัวเขาพกมาหลายเล่มนะ
สุดท้ายก็แจ้งตำรวจมาคุมตัวแต่คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วโดนแทงครับ
นายเกริกวุฒิแก้วศักดีคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
บ่ายสองคุณนักข่าวเมื่อวานเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
บ่ายสองช่างซ่อมรถในอู่วิ่งออกมาช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนคุ้มคลั่งมาไล่แทงคนในอู่ผม
นายเกริกวุฒิไปถึงโอ้พยายามหลอกล่อก่อน
หลอกล่อนายถนอมก่อนถนอมทำยังไงเดินเข้ามาหาเขา
คือในอู่เขามีแม่เจ้าของอู่อายุแปดสิบปีอยู่ด้วยไง
เกรงว่าแม่จะถูกทำร้ายแต่ถนอมกลับไปไล่แทงชาวบ้านอีกคนนึง
เกริกวุฒิคนที่เห็นเหตุการณ์ทำยังไงดีตั้งหลักก่อน
แจ้งตำรวจด้วยตอนนั้นทำไง
ถนอมคุ้มครั่งหนักมากเลยเอามีดไล่ฟันใครขี่รถผ่านไล่ฟันเขาหมดเลย
มีนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
ท่าทางไม่ดีสุดท้ายน้องต้องทิ้งรถนะฮะคุณผู้ชม
โชคดีเหลือเกินน้องเขาไหวตัวทันวิ่งหนีไปก่อนไม่งั้นนะ
น้องอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ ทีนี้ไปแทงรถแทงเบาะเขาอย่างบ้าคลั่งใช่ค่ะ
ชาวบ้านบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะมีคนเป็นอะไรมากกว่านี้
รวมตัวกันชาวบ้านรวมตัวกันนะฮะสุดท้ายเนี่ยตะคุบตัวนายถนอม
แต่ว่านี่ฮะสุดท้ายไล่ต้อนไปสลบอยู่แบบนี้ครับ
พวกผมก็อยู่ฝั่งตรงข้ามก็มาไล่ทำร้ายพวกผม อีกสองคนนะครับ
จนกระทั่ง จนกระทั่ง ชาวบ้านได้ตัดสินใจรวมพลกัน
เพื่อจะระงับเหตุนะครับก็เลยไล่ไปที่ ไล่ไปที่
โดยการใช้ ไม้นี่แหละครับก็ระงับกันจนจนสำเร็จครับผมจน จนผู้ คลุ้มคลั่งก็ได้สลบไปนะครับผม
เหตุการณ์นี้ก็ถนอมเสพยาจนคลั่ง
สุดท้ายสลบคาบาธาชาวบ้านนี่แหละนะฮะ

เราไม่ได้สนับสนุนให้คุณผู้ชมใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหานะ
แต่นี่ก็ไปถึงที่เลยอู่ซ่อมรถผู้ชายทั้งนั้นเลย

เราว่าชาวบ้านก็คงแบบหนึ่งรอตำรวจตำรวจยังไม่มา

ถ้าไม่หยุดถนอมไม่รู้ถนอมจะไปทำอะไรใครมากกว่านี้หรือเปล่า